มันเกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา ใช่ครับ
เป็นรถบัสรับส่งพนักงานมีพนักงานโดยสารมาด้วย
แต่ว่าดูสิคะพลิกตะแคงอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บแปดคนนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ตรงขาเข้าที่ขาเข้าอายุทยาตอนสองทุ่ม
รถบัตรรับส่งพนักงานของโรงงานแห่งหนึ่งอยู่ในอุตสาหกรรมโรจนะสอง
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยเสียหลักค่ะ
แล้วก็มาพลิกคว่ำอยู่ตรงนี้ถนนสายอุทัยภาชีค่ะ
อายุทยาหลักกิโลเมตรที่หกอำเภอบางปะอินนะคะ
มีคนได้รับบาดเจ็บแปดราย
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิพุทธไทยสวรรค์
ก็เร่งให้การช่วยเหลือนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ทีนี้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ
พบว่าสภาพเนี่ยรถบัสพลิกคว่ำตะแคงขวางถนนอยู่
จนกระจกหน้ารถเนี่ยคุณผู้ชมกระจกหน้ารถก็แตกก็หลุดออก
ก็ต้องปิดการจราจรหนึ่งช่องทาง
เป็นการจราจรฝั่งที่มุ่งหน้าไปยังสี่แยกไฟแดงอุทัยนะคะ
เพราะว่าเขาต้องปิดตรงนั้นไว้เพื่อไม่ให้รถที่ตามมาข้างหลัง
ชนหรือว่ามาเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน
ทีนี้พอปิดหนึ่งช่องโอ้ติดขาดยาวเป็นกิโลเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาก็ต้องอำนวยความสะดวกด้านการจราจรด้วย
ส่วนเรื่องคนเจ็บก็ต้องรีบลำเลียงนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วย
ทีนี้ไปสอบถามพนักงานที่นั่งรถบัสคันนี้มาเนี่ยนะคะ

เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขานั่งมาบนรถคันนี้แล้วก็เล่นมือถืออยู่บนรถ
จู่รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเหมือนรถสั่น
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละเสี้ยววินาทีค่ะ
รถพลิกคว่ำแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
โชคดีนะที่ตัวพนักงานคนนี้ไม่ได้เป็นอะไรมาก
แล้วเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีคนเสียชีวิต
ทีนี้คุณผู้ชมเราก็ไปสอบถามทางอาสาสมัคร
มูลนิธิพุทธไทยสวรรค์นายพิษนุผมทอง
เล่าให้ฟังว่าพอมาถึงจุดที่เกิดเหตุเป็นคนแรกเลย
ได้รับแจ้งจากศูนย์วิทยุว่ามีรถพลิกคว่ำ
แต่ตอนนั้นยังไม่รู้ว่ามันเป็นรถอะไร
รีบมาถึงจุดตรงนี้พร้อมกับเห็นรถบัสพลิกคว่ำกระจกหน้าแตก
ซึ่งตอนที่กู้ภัยมาถึงเนี่ยนะคะพนักงานออกจากรถมาหมดแล้ว
จากการตรวจสอบรถบัสคันนี้มีผู้โดยสารมาทั้งหมดสิบราย
ได้รับบาดเจ็บแปดรายมีบาดแผลแตกแล้วก็เนื้อตัวเนี่ยถลอก
เจ้าหน้าที่ก็นำส่งโรงพยาบาลอุทัยสี่ราย
โรงพยาบาลราชธานีโรจนะสี่รายเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงเจ็ดนะคะ
ตอนนี้อยู่ในการดูแลของแพทย์ทั้งหมดแล้ว
ทีนี้คนขับรถบัสค่ะเขาก็ยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับตำรวจนะคะ
แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจคาดว่ารถบัสคันนี้อาจจะขับมา
พอมาถึงตรงจุดที่เป็นแยกตัววายที่จะข้ามขึ้นสะพานข้ามสี่แยกไฟแดงเนี่ย
จังหวะนั้นนะคะรถบัสพยายามจะชิดซ้ายจะเปลี่ยนเลน
จะวิ่งเข้าสู่เส้นคู่ขนานด้านล่าง
ทีนี้รถบัสมันคล่อมไงคะ
ขับพุ่งคล่อมขึ้นไปบนแบรีเออร์ตรงกลาง
ก็เลยทำให้รถบัสปีนแล้วก็พลิกคว่ำแบบนี้

เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
สาวโรงงานแต่ละคนนะฮะก็อกสั่นขวัญแขวนเลยนะฮะ
เกิดอุบัติเหตุขึ้นกับพวกเธอนะครับ ค่ะ